เฟซบุ๊กในสังคมออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ไปหมดเลย คือบางทีก็แบบหลอกให้เรากดเข้าไปอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมอยากดูคลิป
ออกมาแฉเรื่องพี่น้องสี่บอ สี่บอใบไม้บอกเป็นพวกทำธุรกิจเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ ค่ะ
แล้วบอกให้ไปจับตาหน่อยเพราะว่ามีหนึ่งในสี่บอเป็นน้องชื่อบิ๊กกำลังจะแต่งงาน
มกราคมนะตำรวจเนี่ยเตรียมไปจับได้เลย
นี่ฮะ เคยโพสต์เอาไว้นะคุณดิวนะเมื่อสิบห้ามกราคมนะครับ
ตอน สามทุ่มสามสิบหกบอกอะ บ้านทำเว็บพนันใหญ่ชื่อมาเก๊าแปดแปดแปด ค่ะ
มีพี่น้องสี่คนผู้ชายหมดชื่อเล่นบอใบไม้ทั้งบ้าน
น้องชื่อบิ๊กเพิ่งมั่นวันนี้กำลังจะแต่งงานยี่สิบสองมกราคมที่จะถึง
คาดว่าวงการเว็บพนันออนไลน์น่าจะไปร่วมงานกันร่วมงานแต่งกันทั่วหน้า
และมีคนมีชื่อเสียงมาร่วมงานเยอะสายสืบตำรวจใดๆทำงานด้วยครับ
มีข้อมูลอยู่แล้วอยากรวบใคร รวบเลย ฝากนักสืบและผู้มีประสบการณ์ทำงานด้วยค่ะ อืม
ปลไม่ผิดที่มีความรักและแต่งงานแต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรกไม่ขาวผิดกฎหมาย
และกล้าจัดงานใหญ่โตในขณะที่คนอื่นโดนจับกัน โชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนันที่หลอกเงินคนไทย คู่หูอ่านี่นะฮะ
แต่เขาก็ไม่แต่งแล้วนะ ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาก็ไม่มีงานแต่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คือตอนนั้นเขาก็ทำงานแล้วก็สืบกันทั้งวันว่าเอ๊ะใครครอบครัวบ่อใบไม้นะฮะ
จนกระทั่งทราบว่าหนึ่งบ่อใบไม้ของครอบครัวนี้เนี่ยเป็นอดีตแฟนเก่าของคุณดิวนะฮะ
อดีตแฟนเก่าของคุณดิวนักแสดงดังนะฮะ
และบินกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมสินะ

บอกบอที่เป็นตำรวจลางานได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ปกติตำรวจลาได้มากสุดสิบห้าวัน
ได้ข่าวลาไปสิบกว่าวันแล้ว

ตำรวจที่ไม่ใช่ตำรวจตำรวจที่ไม่ต้องทำงาน
ตำรวจที่ขับ

ขณะที่นักแสดงสาวออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนี่ก็สืบเนื่องมาจาก

วัดนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจ

อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะครับ
ออกมาระบุว่าหลังจากที่นักแสดงสาวดิวอริสลาโพสต์ข้อความต่างเนี่ย
ตำรวจไซเบอร์ติดต่อสอบถามข้อมูลไปยังคุณดิว

จากการตรวจสอบพบว่าเว็บพนันดังกล่าวนะฮะ
มาเก้าแปดแปดแปดปิดไปแล้ว
ทันทีที่มีการโพสต์ ส่วนหน้าเว็บที่มีการชักชวนจากการตรวจสอบพบว่า
ปิดหลังจากที่ดิวโพสต์ไปสองสามวัน
แต่ข้อมูลที่ได้มาทั้งข้อมูลจากนักแสดงสาวแล้วก็
หลักฐานต่างไม่เพียงพอที่จะออกหมายจับ
ซึ่งทางตำรวจไซเบอร์ยืนยันว่าจะตรวจสอบแล้วก็กวาดล้าง
พนันออนไลน์ทั้งหมดต่อไป

บอกสี่บอเขาไปต่างประเทศกันครบแล้ว

แล้วค่อยบินกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมสินะ
อีกคนนึงเป็นตำรวจนี่ลางานได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ